ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

แต่เนี่ยไก่ตื่นจริงแล้วไก่เนี่ยตื่นตระหนกทั้งเล้าเลย
เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไปดูกันค่ะ
ผี ก็มันโดดโดดโดดแล้วมีผ้าขาวๆอย่างเงี้ยเหมือนในหนังในการ์ตูนที่เคยดู ผีน้อยแคปเปอร์ แน่เลย ผี ไก่หรือไงเรา เฮ้ย เออ แค สเปอร์อะไรนะดูผีกองกอยแบบกระโดดได้ เออ ถ้าไม่บอกว่าเป็นไก่ก็นึกว่าผี เออตอน แรกอะตอนแรกว่าน่ากลัวแต่ตอนเนี้ยเออตลกดีเหมือนกัน เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนคุณไม่เคยเห็นแน่นอนว่า ทำไมไก่ถึงมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะอยู่ดีๆมันจะเนี่ยตกกระจายแล้วกระโดดขึ้นมาจากสุ่มได้ยังไงอะคะอุ๊ย ค่ะตกลงมันยังไง? ไม่เคย ครับ
คุณเนี่ยไก่กระโดดย่องแล้ววิ่งออกมารวดเร็วเหมือนมันหนีอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเราจะเห็นนะแว๊บคุณดูแว๊บนะ
ใน คลิปเนี่ยจะมีดวงไฟเล็กๆอะ ลอยเข้ามา แล้วทำให้ไก่เนี่ยตกใจร้องกระตากกระตากกระตากกระตากทั้งเล้าเลยหลายสุ่มเนี่ย ร้องด้วยกันหมดเลย แต่ไก่ตัวเนี่ยที่กระโดดออกมามันน่าจะตกใจกลัวกว่าเพื่อนมันก็เลยกระโดดออกมา อา เฮ้ย เออจริง เออ
ก็เป็นไปได้เหมือนกันดูจากการเคลื่อนที่เขาว่ากันแบบนี้นะคะ
ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละอาจจะเป็นไปได้ตามที่ชาวเน็ตบอกนี้
ดวงตาหนูบ้างดวงตางูบ้างอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าก็ดูกันใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดู
ใครเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ก็ส่งมาบอกกันได้นะ
เพราะว่าจริงกล้องวงจรปิดเวลากลางคืนมันก็จะจับได้ไฟประมาณนี้แหละ
แสงมันก็จะสะท้อนออกมาแบบนี้ดิฉันว่ามีโอกาสที่เป็นงู
มีสุ่มหนึ่งสุ่มสองสุ่มสามเอ๊ะ สุ่มสามสุ่มสี่มันดูเงียบๆนะ
ดูสุ่มสามสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกสุ่มสุ่มอะไรสักอย่างเนี่ย
ไก่ที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ประมาณสุ่มสามสุ่มสี่
เออมันดูมั่วตัว แต่ดิฉันว่ามันสุ่มสี่สุ่มห้ามากกว่า

คุณน่าจะมาทางสุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มคุณอยู่
ใช่ไหมเออ

เล่นอะไรมั่วซั่วสุ่มสี่สุ่มห้าจริงค่ะ
แล้วมันจบที่สุ่มไหนคะ

หรือว่าคุณจะวิ่งไปอยู่กับไก่ไหมคะ

ถ้าวันนี้คุณผู้ชมเห็นผมร้องไห้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ